เสือโหยเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายอยู่ที่สุราธานี
แล้วประวัตินี้โชคโชนมากเลยก่อเหตุเกี่ยวกับเพศลักทรัพย์ข่มขืนคดีอาวุธปืน
คือเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น แล้วเนี่ยพอออกคุกมารอบล่าสุด อืม
มีการไปข่มขืนจะข่มขืนญาติด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะไม่รู้หนีไปอยู่ที่ไหน
เสือโหยอลวาดในพื้นที่
ที่ตำบลท่าขนอนที่ตำบลย่านยาว
ไปทำมาก่อเหตุหลายคดีเหลือเกินคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาหวาดภาวะผู้หญิงเนี่ยนะตอนเย็นรีบเข้าบ้านเลย

กลัวว่าจะโดนเสือโหยทำร้ายข่มขืน
เสือโหยคนนี้เป็นฉายานะคะชื่อจริงเนี่ย
คือนายอนุสรหรือว่านายโอนามสกุลสมบุญ
อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ ที่บอกว่าเป็นฉายาเสือโหยนี่
สือคือคนร้ายไงแล้วโหยคือทำคดีที่มันไม่ดีทั้งหมดเลย
ออกจากคุกมาสี่เดือนก็มาก่อเหตุซ้ำอีก

แล้วเขาเคยโดนดำเนินคดีข้อหาครอบครองอาวุธปืนข่มขืนอนาจารย์
ช่วงสิบปีที่ผ่านมาเข้าคุกสี่ครั้งห้าครั้ง
ครั้งหนึ่งเข้าไปก็เก้าเดือนบ้างถึงสองปีบ้าง
รอบล่าสุดเนี่ยออกจากคุกมาได้สองเดือน
ปปล้ำญาติญาติที่นามสกุลเดียวกันนะคะ
แล้วก็หลบหนีการจับกลุ่มตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน
แต่ล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นห้าสิบคนเลยนะคะ
ในเขตพื้นที่แปดตำบลของอำเภอคีรีรัฐนิคมเนี่ย
เขากระจายกำลังกันไปไล่ดูซิว่าไอ้เสือโหยเนี่ยจะไปหลบหนี

เนื่องจากเชื่อว่าตอนนี้เขายังไม่ไปไหนไกลหรอก

แล้วก็ประสานขอความร่วมมือจากญาติพี่น้องจากคนใกล้ชิด
ถ้าเจอเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นรูปเสือโหยแล้ว

เพราะว่าตอนนี้ทั้งเด็กทั้งคนชะลาทั้งผู้หญิงเนี่ยกลัวกันหมดเลย

แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ยค่ะศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย

ข้อหาก็คือพยายามข่มขืนกระทำชำราว
บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่๓

ส่วนตำรวจก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
จะเสนอขอหมายจับเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ก็คือวันนี้นะคะข้อหาคือลักทรัพย์ในเคหาสถาน

ที่ตำบลย่านยาวอำเภอคีรีรัฐนิคมเหมือนกัน
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ย เขาไม่สำนึกไง
เข้าไปอยู่ในคุกแล้วออกมาก็มาก่อเหตุซ้ำ
เป็นบุคคลอันตรายแล้วอยากให้จับกลุ่มตัวมา
แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูนะว่าถ้าเกิดคุมตัวมาได้แล้วเนี่ย
เรื่องของการที่จะลดโทษและให้พ้นโทษ
ถ้าออกมาแล้วมาก่อเหตุแบบนี้อีกชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะกัน นั่นสิครับ